ต้องยอมรับว่าการชุมนุมครั้งนี้เป็นพัฒนาการรูปแบบใหม่
ทีนี้แน่นอนว่ากลุ่มข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุม

ฉันไม่ได้มีจุดยืนอะไรนะชูสามนิ้ว

เด็จการจงพินาศประชาราชจงเจริญ
แต่วลีนี้ดูจะเอาไปแล้วนะคะ

เด็จการจงมวยม่อนลูกชิ้นทอดจงเจริญ

คุณเห็นไหมพระเด็จการจงม้วยมอดลูกชิ้นทอดจงเจริญ

เคียงคู่ผู้ชุมนุม

แล้วก็เป็นแบบว่าเสบียงเป็นคลัง
ของผู้ชุมนุมเลยนะฮะให้ได้อิ่มท้องกันนะฮะ
นี่กลายเป็นเหมือนแบบตลาดนัดย่อมไปแล้วอะค่ะ
แต่ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นอนิสงฆ์ที่พ่อค้าแม่ค้า
เขาได้จากการชุมนุมจิตครั้งนี้จริงนะคะ
คือตอนนี้เขาให้ฉายาว่าอะไรนะคะ
หน่วยข่าวเคลื่อนที่ไวหน่วยข่าวลับ
เราก็ไปถามพ่อค้าแม่ค้านะว่า
ท่านรู้ได้ยังไงว่าจะมีชุมนุมตรงจุดนั้นตรงจุดนี้

แกล้งหมายถึงว่าโดนสับขาหลอกอะไรประมาณนี้นะคะ

ทีนี้เมื่อวานนี้นักข่าวของเรามีโอกาสลงพื้นที่

ต้องบอกว่าคึกคักคลึกคลื้นมากโอ้โหน่าทานมากเลย
ผมชอบนะ ลูกชิ้นปลาระเบิด
ดิฉันก็ชอบน้ำจิ้มโอ้โหรสจัดรสแซ่บด้วยนะคะ
ทีนี้อาหารก็มีหลากหลายค่ะ
คุณผู้ชมไล่ไปดูแต่ละเมนูนะคะมีอะไรบ้างอะนี่ไงนี่อะไรเนี่ย

อันนี้ก็อร่อยไข่หมึกทอดนะฮะ
ไส้กรอกย่างกระเพาะปลา
ข้าวเหนียวเนื้อปิ้งไอศครีม
เครื่องดื่มน้ำผลไม้
แล้วจะบอกว่าบางรายเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย
เป็นกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยแล้วก็ขายเองด้วยค่ะ
นี่นะ แจ๊กกะรีนของเราเมื่อกี้ไปซื้ออะไรนะ
ไปซื้อลูกชิ้นทอดเนี่ยลูกชิ้นระเบิดนะคะ

ไปทำข่าวไปทำข่าวค่ะคือเราพยายามที่จะเสนอข่าวหลากหลายมิติ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุมฝั่งของรัฐบาลฝั่งของเจ้าหน้าที่
หรือแม้แต่ฝั่งพ่อค้าแม่ขายให้เห็นกันทุกมุม
คุณผู้ชมอีกหนึ่งคนที่เราไปคุยด้วยชื่อว่าคุณอัน
คุณอันเนี่ยขายลูกชิ้นปลาทอดระเบิดอายุ สามสิบสอง ปี
เขาบอกไม่ใช่ ผมไม่ได้มีกรุ๊ปไลน์กรุ๊ปลับอะไรทั้งสิ้น
ผมไม่ได้เป็นสายลับให้ใครและผมก็ไม่ได้เป็นหน่วยข่าวเคลื่อนที่ไว
อะไรทั้งสิ้นอ้าวคุณแจ๊กกะรีนถามต่อแล้วคุณรู้ได้ไง
เพราะนำเสนอข่าวค่อนข้างเร็ว พี่มาถูกทางแล้วครับ
ทีนี้ก็ไปดักทางไปรอก่อนเลยนะคะเราถามต่อว่าวันหนึ่งขายได้เยอะไหม
คุณเดาซิว่าแกขายลูกชิ้นปลาระเบิดทอดเนี่ยขายกี่กิโล
ขายดีขายดี สองพันนะ
ถูกว่าได้เยอะเท่าไหร่ ห้าสิบกิโล รายได้หลายพันบาทต่อวันค่ะนะ
เป็น หน่วยเสบียงเฉยครับ
แล้วเรารู้ข่าวได้ไงเขาบอกว่าเวลาแบบมีม็อบมาให้ตามแบบรถขายลูกชิ้นทอด
เขาก็ดูจากพ่อค้าในทีวีครับในข่าวไทยรัฐ
ก็เลยตามเพื่อนเข้ามาปกติก็สามสิบโล
เยอะหน่อยก็วันนี้ก็มาห้าสิบโลครับ
บอกดูไทยรัฐนี่คุณจักรีนเหมาเลยมั้ง
เหมาทั้งคันเลยค่ะเหมากลับมาให้เราที่ช่องเนี่ยได้ทานกัน
แซวเล่นนะคะเอาล่ะขอบคุณมากคุณอันนะคะ
ที่ติดตามข่าวไทยรัฐอีกหนึ่งคนค่ะป้าติ๋ม
ป้าติ๋มวัยห้าสิบห้าปีนะคะป้าติ๋มเนี่ยขายข้าวแกง
ติ๋มบอกว่ารู้ไหมคุณเมนูยอดฮิตเนี่ยที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาชอบทานกันคืออะไร
กะเพราหมูกะเพราหมูสับจานละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท
เดาซิว่าป้าติ๋มเนี่ยรายได้วันละเท่าไหร่
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ขึ้นมา คนเยอะอะ

ใช่รายได้หลักหมื่นต่อวันค่ะ
ติ๋มบอกว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยอะ
ขายได้เยอะกว่าตอนขายประจำแถวบางใหญ่
เราถามต่ออีกหนึ่งคำถามเชื่อว่าหลายคน

กลัวเหรอว่าเขาจะตีกันในม็อบในกลุ่มผู้ชุมนุม
ป้าบอกไม่กลัวกลัวทำไม

ป้าก็ไปขายขายมาแบบนี้หลายสิบปีแล้วนะคะ

ก็แค่ทิ้งแผงแล้วก็หนีก็เท่านั้น

เท่าไหร่พี่ แต่แต่
เมื่อคืนขายได้เจ็ดพันแต่ของมันน้อย

แล้วก็ถ้าจะมีสงสัยแล้วก็เก็บพวกถังกงถังแก๊สขึ้นก่อนอย่างนี้
เอาของนั้นขึ้นก่อนพวกนี้มันถ้ามันเก็บไม่ทันก็ปล่อยมัน

ใช่ก็เป็นงานแล้วนะ

ครบทั้งเสื้อยืดที่สกรีนแบบนี้
วลีเด็ดที่เอาใจกลุ่มผู้ชุมนุมนะ
ไม่เอาเรือดำน้ำให้จบที่รุ่นเรา

ตัวละแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะนอกจากจะมีเสื้อแล้วนะมี
อะไรบ้างล่ะหมวกของที่ระลึกผ้าผูกผมของสาวก็มี หน้ากาก ผ้าพันคอ
นามัยผ้าพันคอค่ะแต่ที่สะดุดตานี่คุณสมัยพี่เบิร์ตพี่บุ๊ค
ทำข่าวกปปศเมื่อก่อนเป็นมือตบห้านิ้วใช่ไหม เดี๋ยวนี้มือ มือตบ
ตบรุ่นใหม่จ้าชูสามนิ้วมือตบสามนิ้วค่ะขายอันละสี่สิบบาทถ้า
ซื้อสามอันคิดไปเลยหนึ่งร้อยบาทเหมานะคะลุงแสวง มือตบเท้าตบ
ลุงแสวงจำปาบุรีค่ะเป็นชาวหนองคายแกเอามาขาย เราถาม ครับ
ว่าเอ๊ะมันต้องทำบล็อกถูกไหมบล็อกเนี่ยใครเป็นคนทำให้คะคุณลุง
ขายดีมากขายเป็นเทน้ำเทท่า
อันนี้น่าจะสินค้าแบบว่าตัวท็อปตัวหนึ่งอะ ค่ะ
จากข้าวของเครื่องใช้แล้วก็อาหารการกินแล้วนะคะ
เรื่องของสวัสดิการต่างในกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็จัดเต็มเหมือนกัน

ไม่ว่าจะเป็นอาหารฟรีคนใจบุญเอาเงินมาบริจาค
แล้วก็ไปซื้อของมาทำเมนูมีอะไรบ้างล่ะ
ข้าวต้มผัดผักขนมจีนเติมให้ไม่อั้นเติมทั้งวัน
จะกินลักษณะเป็นบุฟเฟ่ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีรถสุขารถห้องน้ำสามคัน ยี่สิบ ห้องน้ำ
สะอาดสะอ้านแอร์เย็นฉ่ำ
อันนี้พี่แจ๊กกะรีนบอกมานะคะไปใช้มาแล้วค่ะไปลองมาแล้วนะคะ
บรรยากาศการชุมนุมก็คึกคักคึกคลื้นแบบนี้โอ้โหดูดีใช่ไหมนะ
ศิลปินสลับกันมาร้องเพลงร่วมกับกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
โยกย้ายสายสะโพกกันไปมานะคะอย่างอเล็กโชคร่มพฤกษ์
อดีตศิลปินวงอาสยามวัยห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
ที่เบนเข็มมาเป็นนักร้องเพลงเพื่ออุดมการทางการเมือง
เจ้าของเพลงประยุทธ์ออกไปนะคะยอดวิวไม่เบานะจ๊ะ
วิวแล้วก็มีอีกชื่อนึงชื่อเพลงว่าไม่รักออกไป
เพลงนี้ก็ดังค่ะที่ใครไปที่ไหนก็ร้องตามได้
เล็กบอกว่าไม่มีใครจ้างเราจ้ะมาเองด้วยใจ

เพลงประยุทธ์ออกไปเนี่ยเป็นการระบายความอัดอั้นนะครับ
ชื่อเพลงประยุทธ์ออกไปเป็นเป็นการบอกว่าประยุทธ์หมดเวลาแล้ว

สำหรับผมนี่เป็นเล่นเพลงการเมืองมาเกือบสิบปี
แล้วก็คงจะคงจะเลยระยะความกลัวมานานแล้วครับ

และก็อาสาบอกน้องทุกกิจกรรมว่า
พี่เนี่ยมาช่วยทุกที่ทุกเวลาไม่ไม่เอาตังค์
แล้วถ้าน้องให้ตังค์นี่ก็น้อยใจเหมือนกันนะ
ไม่ต้องมาไม่พี่พี่ก็เล่นขายเพลงขายหนังสือ

พี่ก็จะน้อยใจนะเพราะว่าพี่มาด้วยใจ